คุณผู้ชมเคยมีประสบการณ์ใดเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้าออนไลน์

เพราะว่ามีผู้เสียหายนำหลักฐานเข้าแจ้งความดำเนินคดี
กับเจ้าของเพจขายเครื่องสำอางนะครับที่ช่อกง
หลังจากที่ลูกค้าสั่งทำครีมทาน่า
แต่ก็ไม่ได้รับสินค้าครับ
กลุ่มผู้เสียหายจากการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์
นำหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนางสาววราพันธ์จิตสิริเจ้าของเพจ
รับสร้างแบรนด์ครีมวาราจิตคอสเมด
แล้วก็เพจชื่อโรงงานวราก็เป็นวราจิตคอสเมดในข้อหาช่อโกง
แต่กลับไม่ได้รับของมูลค่าความเสียหายรวมกว่า สองแสนบาท

ก็คือเพจนี้เขาตั้งมารับทำครีม

บอกมาว่าอยากได้หน้าขาวหน้าใสหรือริ้วรอยบอก

นะครับโดยผู้เสียหายนะครับ
แล้วก็นางสาววิภาวดีสังเครือ
ผู้ช่วยแพทย์คลินิกเวชกรรมเอกชนย่านทองหล่อ

ครีมทาหน้าขาวใสสบู่มาร์คผิวขาวสบู่หน้าใส
แล้วก็โอนเงินมัดจำสินค้าไปให้แล้วนะ
แต่เมื่อถึงเวลานัดหมายกลับไม่ได้สินค้าตามที่สั่งซื้อ
ประกอบกับตอนทวงถามเพจดังกล่าว

สินค้ากำลังผลิตฝนตกฝนตก
ฝนตกรถติดไปส่งไม่ได้ฝนตกรอก่อนนะอย่างนี้นะครับจนตัดสินใจ
เมื่อสัปดาห์ก่อนนัดเจรจากลายเกลี่ยกับนางสาววราพันธ์

แต่ปรากฏว่านางสาวราพันธ์เจ้าของเพจก็ไม่มา
อ้างว่าติดธุระติดทำธุรกิจกับลูกค้าต่างชาติ
ส่วนพ่อของเธอซึ่งเป็นตำรวจระดับรองสารวัตรในสนทองหล่อ
ก็ไม่เดินทางมาทำงานเช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นผู้เสียหายจึงร่วมกันแจ้งความดำเนินคดี
กับนางสาววราพันธ์ที่สถานีตำรวจนครบานทองหล่อนี่แหละ
แล้วก็แจ้งความกับปอทด้วยนะครับในข้อหาช่อโกง
แล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
แล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะเงินเราก็หลุดลอยไปอยู่ที่เขาแล้วนะครับ